อยากได้ชื่อเต็ม กล้า กล้าเลย เพราะมันสั้นแล้ว

โชว์โลโก้ก่อนนะ

ไม่ออกมาพูดชื่อพรรคที่ได้รับเสียงโหวตมา
ก่อนอื่นขอบคุณแสนสองหมื่นความเห็นนะครับที่ส่งเข้ามาผ่าน
มนชีพศิวะศินางกูลนะครับ

พี่เป็ดเองเนี่ยก็มีความชำนาญในเรื่องการเป็นศิลปินและเป็นครู

เกาหลี ไต้หวัน สิงคโปร์นะครับ
ผมเชื่อว่าด้วยทรัพยากรด้วยสถานที่ตั้งของประเทศเราเนี่ย
สามารถทำได้ดีไม่แพ้กับประเทศเหล่านี้
นะครับ เมืองแล้วก็สนใจอยากอยากมีข้อมูลนะครับ
ผมก็ เห็นมามากพวกที่คนที่สนใจการเมืองแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์นะครับ
บัติละต้องเริ่มปฏิบัตินอกจากการวิพากษ์วิจารณ์หรือการคิดอย่างเดียว

ผู้ที่มีความคิดทางการเมืองผู้ที่รักบ้านเมืองจริงนะครับ
มีความคิดสร้างสรรค์และคิดว่าตัวเองมีของเนี่ย
พร้อมจะต้อนรับความคิดสร้างสรรค์

รุ่นใหม่ในที่นี้ไม่ได้จำกัดวัยนะครับ ว่าจะต้องเป็นวัยวัยเด็กหรือวัยกลางหรือวัยผู้ใหญ่ ไม่อะไรเดี๋ยวดูให้ แต่จะบอกมาแล้วว่าตัวย่อใช้ใช้คอจุด
เราเขียนเป็นกอจุดแต่ความจริงเนี่ยเรา กล้าเลย เพราะมันสั้นแล้ว อยากได้ชื่อเต็ม กล้า มันสั้นมากนะ